เอาละในช่วงนี้เดี๋ยวไปกันที่จังหวัดศรีสะเกดกันหน่อยนะครับ

ใช่แล้วอำเภออุทุมพรพิสัยบ้านดิฉันด้วยนะคะ
ก็มีกลุ่มศิลปินจิตอาสาร่วมกันทำความดี
แล้วก็ร่วมกันวาดภาพพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อแสดงความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยนะคะ

ใช่แล้วนี่ก็คือวาดอยู่บนพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัยแล้วค่ะ
ก็อยู่ตามอาคารต่างเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่สวยงามมากเลยนะคะ
นี่เป็นผลงานของนายสมชายกองศรีอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นช่างภาพวาดภาพอิสระชาวจังหวัดศรีสะเกดนี่แหละ
ก็วาดภาพเป็นที่ระลึกให้ชาวอุทุมพรพิสัยได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์

โดยประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นก็ต่างมาร่วมถ่ายภาพกับพระบรมสาธิสลักษณ์
และกราบไหว้ด้วยความอาลัยนะคะ
นายสมชายบอกว่ามีอาชีพเป็นช่างวาดภาพ
และอยากจะวาดพระบรมศาสติสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า

แล้วก็มากราบไหว้บูชาได้มาระลึกนึกถึงพระองค์
แต่ว่าตอนที่คิดเนี่ยยังหาสถานที่ไม่ได้
จนกระทั่งมาติดต่อ
ได้รับการติดต่อจากส่วนราชการบอกว่า
ขอให้มาช่วยวาดภาพในหลวงรัชกาลที่เก้าหน่อย
ก็เลยรับปากทันทีเพราะดีใจมากตรงกับที่คิดเอาไว้
ไปคุยกับช่างภาพท่านนี้กันค่ะ อยากแสดงออกถึงความรักพ่อครับ
เป็นแล้วก็มาด้วยจิตอาสา มาทำดีเพื่อพ่อครับ แล้วก็เลยมา บอกว่ามีพื้นที่จะพอจะทำได้ไหมแล้วก็ มาทำแสดงออกเพื่อความ คิดถึงพ่ออะไรเงี้ยนะครับ เพื่อแสดงออกถึงความรักพ่อ
มาด้วยใจมาด้วยแบบจิตอาสาที่จะมาทำงานแสดงความดีออกไป ศิลปินจิตอาสาก็ยังบอกอีกว่านี่เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะคะที่ได้มีโอกาสทำเพื่อพ่อทำเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นเรื่องที่ถนัดก็แสดงออกใน

ต่อไปจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะได้ถ่ายภาพ

สวยงามมากยิ่งขึ้นต่อไปอีก ครับ